อร๊ายแม่ลูกลูกขาคนอะไรอ๋อไปซื้ออะไรอะไรอะไรน่ะ
มีแม่กับลูก

รถขยะดินแดง

อะไร แปดสี่หรืออะไรสี่

มือนหงอนพญานาค อ่า

ออกรถใหม่เลยอะ บอกญาติ
ลพบุรี ที่ลพบุรี
เขามา มาครั้งแรกมา
อาวุธแห่งแล้วพอเดินได้ผมว่าเจอบัตรภรรยากุศิษภัณฑ์

ให้ไปถูก ไม่ได้ทำเลยหลายวันเลยเนี่ย เนี่ย ล้วงได้เนี่ย ไหนเดี๋ยวนี้เลขเก้าเลขเก้า ไม่มี
เผื่อเราไม่อยู่มั่ง
อยู่มั่ง นอนกันในนี้เลยเนี่ยอาโต๊ะเนี่ยดั้งเดิมนะ
แม่ให้เขาถูก
กันนะ ก็แล้ว

เขา ตัวอย่างก็เป็นคน